ประธานที่เคารพครับ กระผมสุทินคลังแสง สมาชิกรัฐสภา
จากมหาสารคามพรรคเพื่อไทยฮะ ความจริงแล้วผมเข้าใจว่า
ของผมเหลือสามสิบ แล้วก็ขอท่านวิรัตเพิ่มอีกเป็นสี่สิบห้า
เข้าใจอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อเป็นสามสิบ
อย่างไรก็จะขอความกรุณาว่า เดิมแล้วนี่ในอดีต
ผมใช้ไม่ครบผมก็หยุดอยู่แล้ว ถ้ามันเกินแล้วมันจำเป็นบ้าง
ความเป็นคนไทยเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย ยอมรับว่าเครียด ทำหน้าที่
ด้วยความกังวลเป็นที่สุด กังวลแรก เห็นสถานการณ์บ้านเมืองแล้วเนี่ย
ถ้าสภาเรายังนิ่งดูดายไม่ทำอะไรเนี่ย ผมคิดว่าเราบกพร่อง
ก็เลยได้ประสานท่านประธานขอเปิดร่วมกับหลายท่านก็ได้เปิด
เมื่อเปิดแล้วก็กังวลต่อว่า ความคาดหวังของสังคมเนี่ย
เขาคาดหวังว่าเราประชุมสองวันนี้จะเป็นทางออกจริง
ผมก็กังวลว่าถ้าเขาผิดหวังแล้วเนี่ย เราก็จะบกพร่องอีกนั่นแหละ
ความกังวลนี้ก็ยิ่งมาเห็นยติในวันที่จะประชุมกันตอนนั้น
พอเห็นยติปั๊บก็ยิ่งกังวลหนักเข้าไปใหญ่ เนี่ยต้องเรียนตรงๆ
ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ว่ามันเป็นอีกทางหนึ่ง
แต่ก็โชคดีฮะท่านประธานสภาท่านชวนหลีกภัย
ท่านได้กรุณาเคร่งครัด แล้วปรับทิศปรับทางของพวกเรา
ล่อมให้พวกเราไปในทิศทางให้พวกเราได้พูดได้คุยกันบ้าง
แม้จะไม่ใช่ทางออกสักทีเดียว แต่ก็คิดว่าได้ประโยชน์ไม่น้อย
แล้วก็เชื่อว่าท่านประธาน ซึ่งท่านนั่งอยู่นี้ก็คงจะดำเนินไปอย่างนั้น
ท่านประธานครับ ไปดูในยติที่จริงผมสรุปไว้เยอะ
วันนี้ทางออกไม่ทางออกมันอยู่ที่ท่านนายก สภาวันนี้หนึ่งหกห้า
ไม่ได้มีมติว่าจะได้ให้ออกหรือไม่ออก เราเพียงพูดให้คำแนะนำไป
ท่านรับปฏิบัติก็ใช่เป็นทางออกท่านไม่รับไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ใช่ทางออก
เราทำได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นทางบ้านก็จะได้เข้าใจว่า
สภาวันนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้
ผมจะทำได้มากที่สุดก็คือรวบรวมประเด็น ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ที่สุด
ประกอบการตัดสินใจของท่านนายก ให้ท่านได้เข้าใจ
สิ่งที่ผมจะรวมประเด็นวันนี้ก็กลับเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับ
มีแปดทางออก มีสามประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนจะไปทางทางออก
และที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็คงต้องพูดถึงยติแหละ
ก็ท่านเขียนมาสามข้อ ข้อแรกก็โควิด
ก็พูดกันทั้งวันนะครับชื่นชมว่าโควิด เราแก้ได้เก่ง
เราเป็นเลิศจริงก็ใช่ครับสภาแห่งนี้พูดโควิดมาเยอะ
แต่เสียดายว่ามันห่างจากทางออกของประเทศห่างจากวิกฤตวันนี้ไปหน่อย
ผมเองก็เคยชมรัฐบาลนะเรื่องโควิดครับ ชมว่าปราบดี
แก้ดีมาตรการได้ได้ผล แต่วันนั้นถ้าไม่ลืมนะ
ผมบอกว่าโควิดมันมานี่เราต้องเผชิญอยู่สามแนวรบ
ผลกระทบมีสามทาง ท่านอย่าไปหลงอยู่ทางเดียว
ทางแรกคือทางสุขภาพ ทำยังไงจะไม่เจ็บไม่ป่วย
ก็อันนี้สำเร็จชื่นชมแนวรบด้านสุขภาพ
แต่แนวรบอีกด้านหนึ่งซึ่งโควิดมันทำลายหนักมาก
ก็คือเศรษฐกิจ ผมบอกว่านี่ต้องระวังแนวรบนี้ดีๆ
สุขภาพดีแต่เศรษฐกิจไม่มีกินนี่ตายนี่ก็
นี่ก็ถือผลกระทบสำคัญและผลกระทบทางสังคม
ผมพูดไว้มันนั้นไม่ผิดวันนี้เจอครบแล้วครับ
ผมเปรียบเทียบให้เสร็จสับวันนั้นว่าโควิด
ถ้าเปรียบเหมือนคนเป็นโรคเบาหวาน มาหาหมอประยุทธ์
หมอก็ทุ่มรักษาเบาหวานซะเสร็จ เบาหวานดีขึ้นจริงๆ
ทุ่มไปทุกขนานยาอัดลงไปเบาหวานดีขึ้น
แต่ไปแพ้ที่ไต ไตก็เสื่อมลงเสื่อมลงในที่สุด
ตายด้วยโรคไตวายไตที่ว่านั้นก็คือเศรษฐกิจเนี่ย
เมื่อวันนี้กลางวันนี้ท่านรัฐมนตรีพลังงานนี่วันนี้พบกันอีกแล้ว
ท่านบอกตัวเลขเศรษฐกิจดีดีท่านรัฐมนตรีคลังก็บอกดี
ท่านครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย วอลสตรีทเจอรัล
พูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่วอลสตรีท
เป็นยักษ์ใหญ่ด้านเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา
เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมครับเขาบอกว่าเศรษฐกิจของไทย
ในปีนี้มีสิทธิ์วูบหนักที่สุด หลังมีต้มยำกุ้ง
จะหนักที่สุดหลังจากต้มยำกุ้ง แล้วนิเคอิของญี่ปุ่นเนี่ย
เอเชียของญี่ปุ่น พูดไว้คล้ายกันเลยบอกว่า
จะหนักกว่าต้มยำกุ้ง แบงค์ชาติที่ท่านแย้งกับคุณจิราพรนี่แหละ
แบงค์ชาติเขาก็บอกว่าเศรษฐกิจปีนี้มีสิทธิ์ติดลบ เจ็ดถึง
สำนักบอกว่าอาจจะถึงสิบ ตัวเลขอยู่ระหว่างนี้
ท่านไม่ผิดหรอก แต่วันนี้สดสดร้อนร้อนยี่สิบเจ็ดวันนี้เนี่ย
คุณทศพรตังสุบุตรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
วันนี้นะท่านประธานแถลงชัดเลยนะ
ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านรัฐมนตรีแรงงานจะได้ดูว่า
ตัวเลขการขอจดจัดตั้งธุรกิจใหม่เนี่ย
ขอเปิดบริษัทห้างร้าน ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย
ขอเปิดเนี่ย เดือนนี้ต่ำกว่าเดือนที่แล้ว
เดือนนี้ของปีหกสามคือปีนี้ กับเดือนนี้ของปีที่แล้ว
ลดลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาแค่นี้ย่อมๆ
นี่ไม่นับรวมข่าวร้ายแต่ละวันว่าท่านจะกู้เพิ่ม
รัฐมนตรีคลังคนใหม่บอกจะกู้เพิ่มเท่านั้นกู้เพิ่มเท่านี้
อันนี้คือโรคไตเสื่อม ไตวายกำลังเสื่อม
แล้ววันนี้ไอ้ตัวเศรษฐกิจนี่แหละครับ
คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาสังคมวันนี้
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังจะอธิบายให้ชัดว่า
คนออกมาชุมนุมนี่เขาวิตกอะไร
โลกวันนี้มันไปล้างสมองกันไม่ได้มั้ย
มันคลิกเดียวเลยมันรู้ว่าประเทศเป็นหนี้สาธารณะเท่าไหร่

เด็กมันคิดปั๊บหนี้กรยศมันเท่าไหร่
คลิกปั๊บหมายสารจะมาถึงเขาเท่าไหร่
วันนี้นี่เหล่านี้มันเป็นเหตุผลหนึ่งนะ

ผมถึงบอกว่าไอ้โควิดนี่
แนวรบด้านเศรษฐกิจแนวรบด้านสุขภาพท่านชนะ
แต่แนวรบทางด้านสุขภาพเอ้ยแล้วด้านเศรษฐกิจนี่
แพ้ด้านสังคมมาถึงแล้ววันนี้

ข้อที่สองเนี่ย ในยติ เรื่องขบวนเสด็จ
วันนั้นนี่ประชุมสี่ฝ่ายนี่ท่านอยู่นี่ก็
ผมถึงหลุดคำนี้ออกเลยท่านถ้าท่านชวนอยู่ท่านจะรู้
ผมบอกว่านี่ไร้วุฒิภาวะนะ
เขียนได้ยังไงเอาเข้ามาทำไม

ถ้าบอกว่า ไปเส้นทางนี้ทำไม
คนหนึ่งบอกว่าก็รัฐอัธยาศัย

นี่ผมเตือนแต่เอาเถอะ
ประเด็นนี้ก็ได้พูดกันทั้งสองวัน
หลายท่านก็แสดงออกถึงความจงรักภักดีอันนี้ถูกต้อง

เพราะผมก็จงรักภักดี
แต่ที่กังวลกันมากท่านประธานที่เคารพครับ
ในยติเนี่ย เราไปพูดถึงปลายเหตุ
วันนี้มีการล่วงล้ำก้ำเกิน
พูดถึงเรื่องการปฏิรูปสถาบัน
เคสนี่ท่านครับ ผมตะลึงนะ แล้วช็อกด้วย
พอช็อกเสร็จ กลับมาคิดได้
ว่านี่โลกมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยน

เราจำเป็นต้องรับฟังยอมรับการเปลี่ยนแปลง
แต่จะแก้ยังไงอะ ผมก็มานั่งคิดไปคิดมา
เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเมื่อมันเกิดแล้วมันต้องแก้
ห้ามคนคิดห้ามไม่ได้แต่เราเป็นผู้ใหญ่นี่
เราเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารประเทศเป็นสอสอนี่
จะแก้ปัญหานี้อย่างไร ไม่ให้เกิดไม่ให้มี
ก็คิดไปคิดมาคิดไปไปเห็นท่านหนึ่งท่านประธานที่เคารพครับ
เป็นผู้ใหญ่ของประเทศท่านเสนอทางออกเรื่องนี้ไว้ดีมาก
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประเวศวสี
ท่านบอกว่าไงรู้ไหมครับท่านก็แนะนำรัฐบาลแนะนำนายกมาเป็นข้อ
พอถึงเรื่องสถาบันเนี่ย ปัญหาสถาบันวันนี้
ญญา อย่างประณีต อย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้สติปัญญาอย่างประณีต
ผมคิดว่านี่แหละคือแนวทาง ตรงกับแนวทางที่ผมเป็นครูเป๊ะเลย
แต่อาจจะไม่ตรงกับท่านนายกที่เป็นทหารนะครับ
วิธีคิดของทหารอาจจะต่างนิดหน่อย คิดยังไงท่านก็ไปปรับนิดได้
เพราะฉะนั้น ท่านครับ ที่ท่านเสนอมาเรื่องขบวนเสด็จมันเป็นเพียงปลายเหตุ
ต้นเหตุมันคืออะไร ต้นเหตุอย่างนี้นะท่านครับ
ต้องยอมรับความจริงนะครับท่านนายกครับ ยอมรับไหมว่าการล่วงล้ำก้ำเกินสถาบันเนี่ย
การจาบจ้วงหรือการเรียกร้องให้ปฏิรูปเนี่ย มันไม่เคยเกิดในรัฐบาลอื่นนะ
รับความจริงนะฮะเกิดในรัฐบาลท่านนี่แหละ
หนักขึ้นทุกวันด้วย รัฐบาลอื่นไม่เคยมีนะ
แล้วสาเหตุคืออะไรทีนี้ท่านไปคิดเอา
ท่าน ไปทำตัวเป็นแนวร่วมมุมกลับกับคนที่จะ ล้มล้างสถาบันหรือเปล่า
การแสดงออกถึงความจงรักภักดีไปชี้หน้าคนอื่นไปด่าว่าคนอื่น
ท้ายที่สุดมันเป็นแนวร่วมมุมกลับให้กับเขา

อันที่สองนี่เพื่อนพูดกันเยอะ
ท่านได้ใช้การอยู่ในตำแหน่งของท่านเจ็ดปีเนี่ย
เอาสถาบันมาเป็นต้นทุนหรือเปล่า
ผมไปดูในยตินี้เนี่ยท่านต้องคิดให้ดีอะ
ใช้ต้นทุนสถาบันเปลืองหรือเปล่า
ผมเคยอภิปรายที่นี่หลายเที่ยวเตือนท่านมาตลอด
ท่านคงไม่ฟังหรอกเพราะว่าผมฝ่ายตรงข้ามกับท่าน
ตอนถวายสัตว์ปฏิญาณผมก็บอก
ท่านครับถ้ามันผิดไปแล้วนี่มันไปบรรทอนนี่

ยอมสละเพื่อรักษาต้นศรีมหาโพธิ์ผมบอก
ไม่งั้นมันจะไปกันใหญ่นะนั่นครั้งหนึ่ง
ล่าสุดเร็วนี้นี่คลิปนี้ยังกระจายอยู่
คลิปผมยังตอนนี้ เรตติ้งยอดวิวยังพุ่งขึ้นตลอด
สุทินแนะนำนายกเสียสละ

ท่านนายกครับ วันนี้เนี่ยให้จบที่ป้ายท่านนะ
ท่านต้องเสียสละให้จบที่ป้ายท่าน
ถ้ามันไม่จบที่ป้ายท่านมันจะเลยป้าย
นี่ผมบอกท่านผมเตือนท่านแล้วมันเลยจริง
เมื่อคืนผมไม่สบายใจเลยนอนไม่หลับ
เห็นสถานการณ์เห็นแถลงการที่สถานทูตเยอรมัน

เพราะยื่นคำขาดแล้วสามวันท่านไม่ลาออก
เราจึงต้องยกระดับขึ้นอีก เห็นไหมครับ

แล้ววันนี้ถ้าท่านไม่ลาออกมันก็เป็นสิทธิ์
แต่อะไรจะเกิดขึ้นเราก็มาคิดด้วยกัน
ไปช่วยกันไปเอาอันนี้เรื่องสถาบันเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย
เราและท่านทุกท่านท่านสวก็ดีทุกท่านก็ตาม
เราจะต้องใช้สติปัญญาอย่างประนีตในการปกป้องสถาบัน
อย่าไปใช้อารมณ์ อย่าไปชี้หน้าด่าคนอื่น
เพราะฉะนั้นใช้สติปัญญาอย่างประนีตนี่
ผมว่าต้องไปคิดให้มากแต่ผมเป็นครูนี่ผมรู้
วิธีคิดของครูนี่เด็กในห้องมีสารพัด
เกเลบ้างกวนบ้างหัวดีบ้างไบร์ทบ้าง
เขาจัดการยังไงกับเด็กในห้องครูนี่ใช้ได้
ตรงกับความเป็นครูเป๊ะเลยใช้สติปัญญาอย่างประณีต
เอาละครับท่านประธานที่เคารพครับเวลามันจำกัดมาก
ทางออก ผมรวบรวมจากเพื่อนฝูงมา มีแปดทางออก
แต่ก็จะพูดก่อนจะพูดถึงทางออก จะใช้ทางใดจะได้ผลไม่ได้ผล
ต้องมาปรับจูนให้เกิดความเข้าใจซะก่อนว่า
สถานการณ์วันนี้คืออะไรรู้เขารู้เรา
โดยเฉพาะรู้ม็อบ นี่ต้องจูนก่อนถ้าท่านคิดกับม็อบผิด

สิ่งแรกซึ่งจะต้องขอปรับและเพื่อนก็พูดกันเยอะ
ม็อบเด็ก มันใช่หรือเปล่าม็อบเด็กเนี่ย
พอท่านคิดว่าเป็นม็อบเด็กท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องไร้เดียงสา
เป็นเรื่องของเด็กไม่มีสาระหรือสาระก็ลดลง
ผมดูแกนนำม็อบนะท่านนะ เด็กวันนี้ที่ที่เป็นแกนนำม็อบเนี่ย
อายุของเด็กวันนี้นี่เท่ากับ สิบสี่ตุลา
แกนนำสิบสี่ตุลาวันนั้นหกตุลาวันนั้นเลย
เด็กแก่นนำม็อบวันนี้อายุเท่ากับสุธรรมแสงประทุมวันที่หกตุลา
เท่ากับธีรยุทธ์บุญมีเท่ากับวิสาคันทัพ
เท่ากับเกรียงกมลโลหะไพโรจน์ณวันนั้นเลย
แล้ววันเด็กวันนั้นเขาคิดผิดไหมเด็กวันนั้น
เด็กสิบสี่ตุลาเด็กหกตุลาเนี่ย
อย่าไปคิดว่าเป็นเด็กมากพอไปถึงเด็กมัธยมมาร่วม
นี่ท่านรัฐมนตรีศึกษารู้ดีเห็นเด็กมัธยมร่วมปั๊บ
นี่เด็กมากถูกจูงจมูกท่านครับผมนี่เจอกับตัวเองนะ
ถ้าไปเช็คประวัติผมที่เชียงยืนนะ โรงเรียนเก่าผมเชียงยืนพิทยาคม
ผมมัธยมปีที่สองนี่ สัปดาห์หนึ่งมีห้าวัน
เดินขบวนสามวันนะไล่ผอ เรียนหนังสือเพียงสองวันนะสุทินคลังแสงเนี่ย
ผมเข้าใจเด็ก ทั้งทั้งที่เด็กวันนั้นไม่มีความรู้
ความรู้ได้จากครู ได้จากพ่อแม่เท่านั้นนะหาที่อื่นไม่ได้นะ
แต่เด็กวันนี้นี่ ครูอ้าปากเด็กมันรู้ก่อน
พ่อแม่จะพูดเด็กสอนเลยก็โซเชียลมันสอนเด็กหมดเด็กมันรู้หมด
คลิกปั๊บมันรู้เลยว่าตัวเลขอะไรอะไร มันรู้หมด
แล้ววันนี้ไม่แปลกเลยเด็กมัธยมจะออกมานี่ ให้คิดดีๆว่า
ม็อบวันนี้ไม่ใช่ม็อบเด็ก แล้วถ้าคิดต่อได้จะเห็นว่าวันนี้
กลุ่มคนที่ออกมาเรียกร้องกับเด็กนี่นักวิชาการสี่ร้อยคนบ้าง
กลุ่มนี้ห้าสิบกว่าคนบ้างนักทนายความกี่คนน่ะ
เด็กไหมครับนั่นน่ะ ต้องคิดให้ดีว่ามันไม่ใช่เด็กนะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าคิดตรงนี้แล้วมันจะมาข้อที่สอง
ปรับจูนกันใหม่ว่า มีคนอยู่เบื้องหลัง ออกมาเพราะอยู่เบื้องหลัง
คนนั้นหนุนคนนี้หนุน เพราะถ้าเราคิดว่าเขาเป็นเด็ก
เราก็มาคิดว่าเขาคิดเองไม่ได้เดินเองไม่ได้ต้องมีคนหนุน
ใครล่ะ พูดชัดๆตรงๆเลยผมคนอีสานหวานไม่เป็น
ท่านก็มองมาที่พักฝ่ายค้านนี่แหละ ผมก็พูดตรงตรงแรกแรกเลย
ผมก็สงสัยเพื่อนผมเหมือนกันฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ย เฮ้ย ลม
กอดคอคุยกันเลยยืนคุยอยู่ตรงนี้รังสิมันโรมเนี่ย
เฮ้ยอย่างนั้นหรือเปล่าวะ เดิมทีก็แรกๆใหม่ๆไม่เยอะผมก็
ผมก็สงสัยเพื่อนผมพอเห็นพัฒนาการวันนี้
เห็นองค์คาพยพวันนี้เห็นประเด็นวันนี้เห็นความห้าวหารวันนี้
เฮ้ยลมวิ่งตามหลังแค่นั้นแหละ รังสิมันต์โรมได้แค่วิ่งตามหลัง
ท่านรู้ไหมว่าผมนี่พักเพื่อไทยนี่ไปดูในโซเชียลโดนอะไรครับ
เด็กด่า ไม่ยอมมาหาไม่ยอมประกันตัวตืดชึ่งออกอยู่ห่าง
โดนทุกวันทัวร์ลง ว่าพวกผมนี่ไม่ไปช่วย
นี่ไปดูเลยในโซเชียลผมเป็นทุกข์เลยว่าเด็ก ยังโจมตีพวกผมเลย
เพื่อนผมด้วย อย่างมากก็แค่ได้ไปประกันตัวเขาเท่านั้นแหละ
วันนี้มันไปนะท่านอย่าไปคิดว่ามีคนหนุนหลัง
ถ้าเชื่อว่ามีคนหนุนหลังปั๊บ มันก็คิดอีกแบบหนึ่ง
แล้วยิ่งสำคัญที่สุด ไปเชื่อว่าต่างประเทศหนุนหลัง
ท่านเราเป็นสมาชิกรัฐสภาไทยนะ วุฒิภาวะตรงนี้ดูให้ดีนะ
หลักฐานไม่ดีอย่าไปกล่าวหาเขานะมหามิตรใหญ่นะ
กระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะ เขาเล่นงานเราตายนะ
การยอมรับของรัฐบาลเรายิ่งเปราะบางอยู่ไปกล่าวหาว่าเขามาอยู่เบื้องหลังนี่
นู่นจะมาจากเอาไปฐานยิงขีปนาวุธนู่น นี่ไปสู้กับจีนนู่น
อันนี้ละเอียดอ่อนอย่าเพิ่งไปคิด นี่คือขอจูนขอปรับก่อน
แล้ววันนี้คนที่ไปเดินกับเขาไปดูซิเด็กก็ส่วนหนึ่งแต่
พ่อค้าแม่ขายคนผู้หลักผู้ใหญ่เต็มนะปนอยู่นั่นน่ะ
และมาถึงทางออกท่านประธานที่เคารพครับ

ทางออกที่เสนอกันมาสองวันนี้เยอะเลย
ให้เปิดเจรจาให้เจรจาให้เจรจา
เพื่อนผมนี่ โทษเลยรัฐมนตรีสำนักนายกวิชานี่

เรื่องเจรจานี่พวกผมเสนอนายกมานานแล้ว

คราวก่อนจะมาตั้งกรรมธิการรับฟังความเห็นอีก
พวกผมคัดค้านไม่ส่งคนร่วมด้วย
เพราะอยากให้นายกลงไปเจรจา
ก็เพราะท่านไม่ได้เจรจามันถึงมาวันนี้
วันนี้ถ้าจะไปสายหรือยัง

แนวทางต่อมาหลายแนวทางครับ
แต่ผมจะย่นย่อมาที่แนวทางตามข้อเรียกร้อง
ทางออกคือแก้รัฐมนูลในข้อที่หนึ่ง
วันนี้หลายคนยินดีปีดาท่านนายกรับปากแล้ว
รับปากแล้วจะแก้สามวาระรวดให้เสร็จในธันวา

ถือว่าท่านนายกได้สร้างคุณค่าให้กับสภา

ท่านนายกรับปากจะแก้รัฐมนูลนี่

ติดไม้ติดมือได้อวดชาวบ้านบ้าง
แต่มันไม่พอนะท่านครับ

ที่ผ่านมานี่เขาดูความจริงใจ

ยื่นไปหกยติท่านจะแก้อะไรบ้าง

ตลอดที่ผ่านมาทั้งสับขาหลอกทั้งยึด

แทนที่จะโหวตเขาบอกมาตั้งขึ้น

นี่มันถึงขยายตัว
วันนี้ยังไม่สายหรอก ท่านพูดให้ชัด จะแก้อะไร
มันตั้งหกยตินะ แล้วท่านบอกว่าจะแก้โดยสามวาระรวด ท่านไปดูนะมันทำได้ไหมมันทำไม่ได้ แก้อย่างอื่นมันสามวาระรวดแต่แก้รัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้

รัฐธรรมนูญนี่เป็นปัญหานะ

ตกเขาจะได้แก้ตัวในสถาบัน

แต่ลากรัฐมนูลไปสู่

ทางออกต่อมาบอกว่าตั้งกรรมธิการชุดต่าง

ถ้าวังวันนี้ระหวาดระแวงกันเนี่ย

สอง ตั้งเพื่อเป็นกันชนให้รัฐบาลหรือเปล่า

วันนี้ต้องยอมรับว่ามันหวาดระแวงกัน

แนวทางต่อมาผมลดลัดตัดตอนเลยคือ

เรื่องลาออกคือข้อเสนอสำคัญท่านนายกครับ

ไปกันใหญ่แล้ว หลายท่านบอกว่า
ลาออกนี่มันเป็นเรื่องที่
ประชาธิปไตยเลย

มันมีกฎหมายเกี่ยวข้องตั้งห้าหกมาตรา

หนักเข้าหนักเข้าไปถึงขั้นว่า
ลาออกแล้วจะหาคนเป็นนายกไม่ได้อีก

ท่านครับ ผมกราบเรียนนะว่า
การลาออกนี่สง่างามมาก

แล้วมักเกิดในประเทศที่พัฒนาแล้ว

แต่การลาออกยากที่สุดในประเทศ

เอากันจนตายกันไปข้างบ้านเมือง

แต่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเซ็นทิถีมาก

เคารพประชาชนอย่างดีไม่ยิ่ง

หลักการประชาธิปไตยนี่มันมีสองคำนะ
สิ่งที่ประชาชนมีส่วนร่วม

เป็นสิทธิคู่กันของพลเมือง

เขาก็เลือกเราเข้ามาเลือกเข้ามาแล้วนี่
ประชาชนมีสิทธิ์ถอดถอน นั่นก็คือลาออกไล่ให้คุณลาออก
เป็นสิทธิ์ชอบทำนะเขาที่เขาจะไล่ให้รัฐบาลลาออกนะ
แล้วยิ่งผู้แทนราษฎรวันนี้เนี่ย เป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์บอกให้นายกลาออก
เมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกฝ่ายรัฐบาลคนหนึ่งขึ้นคำรามใหญ่เลย
ท่านไม่มีสิทธิ์บอกนายกลาออกท่านกำลังคุกคาม
ท่านเอาสิทธิ์อะไรมาบอกนายกลาออกมีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ชาวบ้านยังมีสิทธิ์บอกให้นายกลาออกเลย
แล้วนี่ตัวแทนประชาชน แล้วยิ่งทำให้สอดคล้องกับประชาชนนี้ตรงเลย
ไม่ได้ทำสัญญาจ้างเหมือนพนักงานบริษัทนะ
ไม่ได้มีกฎหมายกฎหมายแพ่งคุ้มครองนะ
ถ้าทำสัญญาแล้วจะให้เขาออก
เจ้าของบริษัทอยากปลดแทบใดคุณต้องเข้าเงื่อนไขการปลดนะ
ไม่งั้นเขาฟ้องคุณตายนะ นั่นพนักงานบริษัท
แต่นายกรัฐมนตรีสอสอเขาไม่ได้ทำสัญญานะ
คุณมาเป็นปั๊บ วันไหนที่เขาคิดว่าคุณไม่ดีเนี่ยเขาไล่คุณออกได้

ในสภานี่เขียนไว้ด้วยว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจได้

แต่ถ้าการเมืองภาคประชาชนมีเพียงสองคำเท่านั้นแหละครับ
วันใดที่เขาเกิดความไม่ไว้วางใจคุณ
วันใดที่เขาไม่เชื่อมั่นว่าคุณจะนำพาชีวิตเขาไปได้
วันใดที่เขาไม่เชื่อมั่นว่าคุณจะพาประเทศนี้ ไปสู่ความรุ่งเรือง
วันใดที่เขาไม่เชื่อมั่นว่าคุณจะปกป้องสถาบันที่เขารัก
วันนั้นประชาชนมีสิทธิ์ขึ้นมาบอกว่าออกไป ไล่คุณออกได้เลย
คำสองคำนี้คืออะไรครับ
คำสองคำนี้ถ้าเป็นนักธุรกิจเขาไม่มีสองคำนี้เขาไม่มาลงทุน
เขาไม่ไว้วางใจไม่เชื่อมั่น
สามีภรรยาเลิกกันเพราะอะไรท่านประธาน
ไปดูงานวิจัยสิเรื่องนั้นเรื่องนี้
แต่สุดท้ายฉันไม่ไว้วางใจที่จะอยู่กับคุณ
ท่านไม่มั่นใจในชีวิตของคุณกับคุณ
ว่าอยู่กับคุณแล้วชีวิตฉันจะดีขึ้น

วันนี้เด็กที่ออกมาชุมนุม

เขาไม่ไว้วางใจว่านายกนี่จะบริหารบ้านเมือง

เขาเห็นมาหกปีเขารู้ว่าเศรษฐกิจมันตกมันตกมันตก

คลิกเข้าไปก็เจอแล้วหนี้ครัวเรือน
หนี้ประเทศเท่าไหร่
แล้วตัวเลขทางเศรษฐกิจหาได้ยากซะที่ไหน
เขาไม่ทัดไม่ไว้วางใจท่าน
แล้วไม่เชื่อมั่น ไม่คอนฟิเดนต์ว่า
เขาจบมานี่โตขึ้นมานี่
เขาจะมีอะไร อนาคตเขามีอะไร

เหลือแต่กระดูกไว้ให้เนื้อไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียว
เขาก็ไม่เขาก็ไม่ confidence ไม่ไว้วางใจ

ประชาชนกับผู้บริหารประเทศแค่ไม่มีความไว้วางใจกับไม่เชื่อมั่น

เขาชอบทำที่จะ ทำสารพัดที่จะ คุณบอกคุณออกดีๆไปอีก

เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนายกถามว่าผมผิดอะไร
ท่านครับ ผิดสองตัวนี่แหละ

ตัวเลขเศรษฐกิจแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้
ก็หนี้ประเทศเพิ่มทุกวันหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นทุกวัน
ท่านครับเจ๊งลงทุกวัน
เด็กวันนี้เขารู้ว่าเขาอยู่ไม่มีอนาคตสร้างหนี้ไว้ให้เขา
เขาก็ ชอบทำที่จะ ออกมาบอกให้ท่านเลิกเป็นนายก
ส่วนท่านจะเลิกหรือไม่เลิก เป็นสิทธิ์ของท่านครึ่งหนึ่งนะ
ท่านจะออกไม่ออกเป็นสิทธิ์ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งยังเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะ
ไม่เฉพาะท่านน่ะ พวกผมก็เหมือนกันสสก็เหมือนกันสวก็เหมือนกัน
เขาไล่เราด้วยไม่เฉพาะเรานะผู้ใหญ่บ้าน ได้เป็นแล้วลูกบ้าน
ลงชื่อเกินครึ่งผู้ใหญ่บ้านปิ๋วเลยนะ ไม่ต้องมีข้อหานะ
เพียงไม่ไว้วางใจและไม่เชื่อมั่น เพราะนั้นให้เข้าใจเสียใหม่ว่า
วันนี้มีสิทธิ์บอกให้นายกลาออก ข้อหาอะไร
ไม่ไว้วางใจและไม่เชื่อมั่นว่าคุณจะพาเขาอยู่ในโลกใบนี้ชีวิตนี้
ไม่ดีเขาก็ไล่คุณออก แล้วท่านประธานที่เคารพ ออกไหมท่านนายก
ก็เป็นสิทธิ์แต่ถ้าท่านไม่ออก สภาเราก็มีสิทธิ์ปลด
ชาวบ้านก็มีสิทธิ์ปลดเขาก็ออกแบบไว้นี่
มีสิทธิ์ที่จะถอดถอนตามระบบไม่ใช่เฉพาะไทยทั่วโลกเขาก็มีสิทธิ์
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอย่าได้แปลก
หลายท่านบอกว่าแปลกมีคนมาไล่นายกออกมันไม่แปลกหรอก
แล้วที่เขาบอกว่าท่านเป็นศูนย์รวมของปัญหาเนี่ย
ท่านนายกครับ ให้ท่านสบายใจนะ
คนเป็นนายกก็เป็นศูนย์รวมทุกอย่าง
ต่ำจากข้างบนลงมาท่านก็เป็นนายกท่านก็เป็นศูนย์รวม
ดีท่านก็ได้เป็นศูนย์รวมแห่งความชื่นชม
ไม่ดีมาก็ศูนย์รวมแห่งความตำหนิ
นายกทุกคนเป็นศูนย์รวมแห่งปัญหามาแล้ว
เลือกว่าใครจะแก้ปัญหาอย่างไร
ท่านครับ ผมกราบเรียนว่า ท่านจะลาออกหรือไม่ลาออก
สิทธิ์ของท่าน ครึ่งหนึ่งสิทธิประชาชนครึ่งหนึ่ง

จะเลือกในอดีต ท่านจอมพลถนอมกิติขจรนะ
ท่านพลเอกสุจินดาคราประยูรก็มีคนถูกกล่าวหาว่า
ท่านเป็นศูนย์รวมของปัญหา คนก็มาไล่ท่านแบบนี้แหละ
แต่ท่านเลือกไม่ออกในที่สุดเกิดสิบสี่ตุลา
มหาวิปโยค คนไทยรับกรรม

ท่านก็เลือกไม่ออกเกิดพฤษภาธมิน
ผมพูดแล้วคำนี้ แล้วมีนายกอีกคนนึง
เขาก็ด่าท่านว่าเป็นศูนย์รวมปัญหาเหมือนกัน
ท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธปี สี่สิบ ที่ถนนสีลม
เดินขบวนไม่ถึงนี้หรอกนิดเดียว แต่ท่านออก
ลูกน้องก็ด่าว่าใจสอ ใครก็ด่าท่านว่านายกใจสอ
แต่ท่านลาออกปั๊บ ท่านชวนหลีกภัยก็รับไม้ต่อ
เป็นต่อประเทศก็เดินมาได้ ท่านจะเลือกเอาแบบไหนอะ
แต่ตอนตอนจอมพลถนอมนี่จอมพลถนอมเกิดเหตุการณ์เนี่ย
พฤษภาธมินเอ้ยสิบสี่ตุลานี่ เบื้องบนปลอดภัย
ไม่มีอะไรระคายเคืองเบื้องพยุคนเป็นเรื่องของข้างล่าง
พฤษภาธมิน วุ่นวาย ก็ข้างล่างข้างบนยัง
ไม่มีอะไรด่างพร้อย แต่วันนี้ ท่านครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างวันนั้นขึ้น ข้างบนเป็นไงครับ
ยังไม่เกิดเลยวันนี้โดนแล้ว เพราะไงครับ
เพราะท่านไปผูกปัญหาไว้ติดกับท่าน ท่านผูกปัญหาไว้ติดกับท่าน
ผมกราบเรียนว่า ข้อต่อมาว่าออกแล้วจบไหม
หลายท่านก็บอกว่า ท่านนายกลาออกก็ไม่จบหรอก
ยังเหลือข้อหาอีกข้อหาหนึ่งคือปฏิรูปสถาบัน
เขาก็จะเรียกร้องต่อ มีเหตุผลนะครับ
แต่ท่านฟังอย่างนี้ครับ ถ้าท่านนายกลาออกวันนี้ปั๊บ
อย่างน้อยที่สุดสองข้อแรก แก้รัฐธรรมนูญท่านทำก่อนแล้วลาออกปั๊บนี่
ข้อแรกหายแล้ว นายกลาออกก็ออกแล้วนี่
รัฐมนูลก็ออกแล้วนี่ เหลืออันเดียว
เหลืออย่างเดียวคือปฏิรูปสถาบัน เห็นไหมครับ
การแก้ปัญหาทีละเปราะ ท่านเลือกตัดปัญหาออกทีละเปราะ
เอาปัญหาของท่านออกจากปัญหาเบื้องบนก่อน
เอาปัญหาของท่านออกจากปัญหาเบื้องบน ทีนี้ก็จะเป็นเวลาต่อนิดหน่อย
ออกจากปัญหาเบื้องบนปั๊บ แล้วเป็นไงต่อครับ
มันก็ง่ายเข้าใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าเบาลง
ส่วนพอมันเหลือเฉพาะข้อที่สามการเป็นรูปสถาบันเนี่ย
แก้ได้ไหมครับ ผมว่าง่ายแล้ว
ก็ทุกคนในสภาพูดมาตั้งสองวันนี้มั่นใจว่า
คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย เดี๋ยวเขาใส่เสื้อเหลืองมาด่า
เขาไม่เห็นด้วยกับคนจะปฏิรูปสถาบัน ถ้ามั่นใจอย่างนั้น
ถ้ามั่นใจอย่างนั้นมาถูกทางแล้ว
ข้อสามนี่จะแก้ปัญหาได้ไม่ยาก ผมจะบอกท่านนะ
ท่านนายกครับ ท่านตัดปัญหาท่านออกจากปัญหาเบื้องบนก่อน
แล้วค่อยมาแก้เบื้องบนมันจะง่ายเข้าแต่ถ้าท่านเอาพันกันไว้อย่างนี้เนี่ย
ไม่รู้จับตรงไหนเป็นตัวประกันเนี่ย หรือไม่ก็ท่านถวายเผือกร้อนอยู่เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับ มันยาก วันก่อนท่านนายกสู้ๆ
นายกสู้นายกสู้ วันสองวันไม่ได้บอกนายกสู้นะ
ท่านสุธินครับเกินเวลามาหนึ่งนาทีแล้วครับ
นิดหน่อยครับแล้วเดี๋ยวนี้บอกว่าไงครับ สู้สู้
ฟังแล้วสะเทือนใจเลยครับมาถึงวันนี้ได้ยังไง
จะไปให้ท่านสู้ยังไง ท่านนายกครับ ท่านน่ะตัดปัญหา
แก้ยังไง ท่านครับ
ภรรยาท่านเก่งท่านเป็นครู ไปถามซะ
ผมมองเห็นปัญหาจบมองเห็นปัญหาที่สถาบันเราจะอยู่ได้

ท่านนายกจะออกหรือไม่ออก
วันนี้ สภา ทำอะไรได้ไม่มากกว่านี้
ผมพยายามรวบรัฐที่จะเอาคอคิดให้ท่าน
ถ้าท่านไม่ออก ท่านก็เลือกเอาว่า ท่านจะนำประเทศ ไปจบอย่างไร
เมื่อวานนี้เขาพูดชัด สามวันไม่ออกเขายกระดับ
ถ้าท่านไม่ออกอีก เขาจะยกยังไง
อันนี้ไม่ใช่ว่าเรากลัว เรื่องนี้ไม่ใช่กลัว
แต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้สติปัญญาอย่างประนีต
ผมพวกผมไม่มีปัญญาไปบังคับท่านอีกแล้ว

อย่างมาก เดือนหน้าก็อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านอีกเท่านั้นแหละ

ฝากอนาคตของประเทศไว้กับท่านนะ

ท่านวันนี้ท่านจะเป็นคนขีดเขียนประวัติศาสตร์

แล้วคนที่บอกว่าอย่าออกอย่าออกอย่าออก

อะไรที่มันกำลังจะพัฒนาขึ้นวันนี้

ประชาชนเป็นสองฝ่าย จะมา ห้ามหันกัน

ท้วงติงว่าท่านวิธีแก้ที่ผิด
ผิดไม่ผิดเพียงเจ็ดปีมันวนมาแล้ว
วันนี้แบบเดียวกันเป๊ะ ก็สองซีกมาอีกแล้ว
ต่างกันเพียงว่าวันนั้นซีกหนึ่งไม่ได้มีส่วนร่วม
ซีกหนึ่ง แต่วันนี้คืออะไรไม่อยากพูดลงลึก
แต่ให้ท่านรู้ตัวเองว่า วันนั้นปีห้าเจ็ดกับวันนี้
วนมาถึงแล้ว ถ้าท่านคิดจะจัดการแบบเดิม
ผมว่าบทเรียนวันนี้ชัดเจนที่สุด
และที่สำคัญที่สุด ท่านพูดว่า
วันนั้นประเด็จการรัฐสภา ประเด็จการสภาที่คุณสร้างขึ้น
คุณจำได้ไหมความจำสั้นไหมจำได้ครับ

มาเยอะ ช่วยไม่ได้ประชาชนเลือกมาเยอะ
มาเยอะมันก็ต้องมาก แต่วันนี้เผด็จการสภาไหมครับ
ประชาชนเลือกไหมครับสองร้อยห้าสิบท่าน วันนี้เผด็จการสภาไหม
ท่านรู้ว่าอะไรมันไม่ดีวันนั้น นำมาสู่วิกฤต
แล้ววันนี้ท่านก็ทำเหมือนแบบนั้นมันจึงเกิดวิกฤตแบบวันนั้นน่ะ
เด็จการสภาวันนั้นกับวันนี้ไม่ต่างกันนะ
ต่างกันเพียงวันนั้นมันเป็นพวกที่ประชาชนเลือกมา
วันนี้ท่านเลือกมา เหตุการณ์มันจะเหมือนกันน่ะ
แต่ขอร้องว่าแม้ทุกอย่างเหมือนกัน ปรากฏการณ์เดียวกัน
มนุษย์ถ้าเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วมีสติปัญญา
ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้วิธีแก้ปัญหาอันเดียวกัน
เมื่อมันมาถึงแล้วท่านเลือกใช้วิธีปัญหาคนละอย่าง
มันก็จะ จบคนละแบบ
หวังว่าข้อคิดทั้งหลายทั้งปวงเวลาที่น้อยนิด
จะเป็นประโยชน์กับท่านและพี่น้องประชาชน
เลือกเอาเถอะครับเวลาพระเจ้าให้มายี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
แต่ใครเลือกใช้เป็นใช้ไม่เป็นเวลามันจะไล่ล่าเราเอง